เครื่องยนต์หลักตอนนี้ที่กลายเป็นพระเอก

ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เพิ่มอีกกว่า เจ็ดแสน คน

ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า

เดินทางมาเที่ยวไทยแล้วมากกว่าสองล้านหนึ่งแสนคน
เป็นอันดับที่สองรองจากมาเลเซียครับ
ที่จะนำมาใช้ช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้
จะเป็นปัจจัยบวกครับช่วยหนุนให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน
เดินทางเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงเจ็ด แสนคน
ส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยในปีนี้
อาจจะพุ่งไปแตะ สี่ล้านสองแสนคน

ส่งผลดีต่อการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยว

ด้านเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวครับ
ระบุมาตรการฟรีค่าธรรมเนียมวีซ่า

เชื่อว่าจะช่วยให้นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี
อาจเป็นแรงส่งสำคัญให้นักท่องเที่ยวจีนทั้งปี
เกินเป้าหมายที่วางไว้ ห้า ล้านคน
ขณะนี้บริษัทนำเที่ยวต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ
ในการเตรียมความพร้อมรับลูกทัวร์ท่องเที่ยวครับ